ย
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ถึงแม้ว่าชีวิตจะต้องเผชิญกับวิกฤตที่แสนลำบากยากเข็น
แต่พลังใจสำคัญที่ทำให้มีแรงฮึดสู้
นั่นก็คือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนในครอบครัว
และตอนนี้ครับก็ได้เวลาแล้ว
ที่เราจะยิ้มและหัวเราะไปกับครอบครัวอารมณ์ดีของเรา
ไปชมพร้อมกันเลยครับ

ได้เอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารไหม
เหมือนที่คนอื่นเขาจะได้ดอกได้ดวงอย่างนี้ได้ฝากไหม?

แต่แม่น่ารักมากเลยนะแม่บอกว่าซื้อทองมานะ

ถ้ามันเป็นบ้านของเราเนี่ยผมว่านะ
สงสัยลงใต้ถุนขุดดินฝังหายแน่
มีสิทธิ์ไหมพ่อว่ามีสิทธิ์ไหม

นะฮะ ตอนนั้นก็ดูแลในบ้านนี้ด้วยช่วย
ช่วยกัน ขอฟังเพลงให้หลานร้องเพลงให้ฟัง
จ้ะ คลายเครียด

เอาเลยครับ
ของเขาน้อยๆ
ปากซอยมีร้านเซเว่น
เลิกงานตอนเย็น
ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน
สุขตามภาษา คนบ้านทุ่ง
เข้าคุณเจอกัน
แต่พอเจ้าลาเมื่อบาน
ช่วงสงกรานต์มีอันเงียบไป

คอยนางที่อ่างทอง

ร้องได้ครับร้องไม่ค่อยจบครับ

เจ้าของเจ้าของเพลงเขาแก่แล้ว

สงสารไหมสภาพเขาตอนนี้เจ้าของ
เห็นตัวจริงเลยยังหล่อมาก
เดี๋ยวนี้เจ้าของคอยนางที่อ่างทองนะ
ไปร้องที่ไหนก็ร้องดังก็ไม่ได้
กลัวฟันปลอมกระเด็น

พูดแบบตรงๆนะบางทีก็ตดใส่ให้แบบ

คือทำให้ว่าครอบครัวนี่แบบมีรอยยิ้มหน่อย

ไม่ ตดก็ไม่เลย แล้วพูด
แบบ ง่ายๆเอา ธรรมดา นะคุณเอเดินผ่านแม่มึงแม่มึงอะไรก็
ไม่อยากให้เศร้าไงถึงจะเศร้าก็ให้ตดเลย
ก็

แม่มึงแม่มึงก็ยกขาขึ้นแล้วก็

บางทีเนาะมันแค่เครียดอะไม่รู้อะไร
อ๋อสงสัยลมไงเวลามันเครียดลมมันลงกระเพาะ
มาวะลมมาละ

เออก็ยังดีเนอะยังหารอยยิ้มกันได้

อยากเป็นผู้จัดการแต่ก็เขามีซะแล้วผู้จัดการ

แล้วผู้จัดการว่าไง ผู้จัดการเขาก็ หนีไป ดันไม่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าไปไหนก็ต้องไป
ผู้จัดการใช้งานพนักงานขับรถขนาดนี้
ได้มีค่าขนมนมเนยอะไรให้กับ
ลูกน้องเรามั่งไหมฮะ มีแต่รอยยิ้มให้ มีแต่รอยยิ้มได้ มาก็ลูกหลานนั่นไปหมดแล้วอะ เหรอ แล้วพนักงานขับรถของเราเนี่ยซื่อสัตย์ดีไหมเล่า ก็มีบ้างเหมือนกันทิ้งไว้ซ่อนไว้ตามหิ้งตามนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาเงินที่ไหนมาซ่อน ก็เขาใช้ไปซื้อของอะไรก็แอบไว้มั่งยี่สิบสามสิบ
ขับรถไวไม่เท่าไหร่เห็นบอกสภาพรถก็ไม่ค่อยดีด้วย
น้ำน้ำขาดน้ำไม่ได้รถรถแก๊สอะ แห้งเมื่อไหร่
หยุดดับเลยไปดับบนเขาก็มี

ก็ตอนที่ไหลไปแล้วหนูก็โดดลงไป
เร็ว เร็ว โดดเร็วเร็วโดด โดด แล้วก็นึกว่าห่วงเราเลยให้โดดไปหาหิน
เดี๋ยวไปหาหินหนุนล้อรถ

รกมาก หญ้ามันรกมาก
ขุดไปบ่นไปไม่ลาดน้ำให้มั่งเลย

แล้วมีไหมเคยโทษฟ้าโทษฝนไหมฝนก็ไม่ตกลงมาเลยเคยมีไหม?
ไม่โทษโทษเจ้าของสวน
แม่ เจ้าของสวนเขาดูรายการอยู่

ใช่ได้
พอบอกเจ้าของสวนดูรายการเจ้าของสวนใช้ได้
ไม่เป็นไรช่วยงานกันช่วยกันเนอะ

ปลาปลามันจะออกไหว้ตอนเช้า
ถ้าเราไปสายป่าจะเข้าป่าเข้าร่ม

ตอนป่ามันเข้าลมเหนื่อยเรามาก

ทีนี้ไม่ใช่แต่ปลาและเข้าป่า

ถ้าดักค้างคืนไว้ไปดักตอนเย็น

ชาวบ้านนะเขาพูดกันพี่น้องคู่นี้มันสามัคคีกัน
น้องมันมีฟันล่างพี่มันมีฟันบน

ฟันล่างไม่มีจริงด้วยแม่มีฟันล่าง ฟันบนล่ะ ไหน ใช่ ไม่มี น้องก็ทำให้ยิ้ม
บอกได้เนอะ มีความสุขไหม บางทีอยู่ด้วยกันมันต้องมีขัดคอกัน ใช่ มี ก็มีอะมีแบบ
อยากกินถั่วว่ะบอกอืมจะกินไงฟันไม่มี

ถั่วคั่วถั่วลิสง ยังอยากกินอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยหาให้หน่อยสิ อยากกิน
ไม่แหมจะให้กินโชว์ออกอากาศเลยอะอยากเห็นจริงๆยา ยา เดี๋ยวเราต้องตำให้เห็น ฮะ ทำไมอะ
พอคุณเดินได้อะตอนนั้นน่ะคุณรู้สึกยังไง?

ล้มอีกกระดูกสะโพกหัก แล้วเดินไม่ได้อีกกี่วัน
ก็เนี่ยสองเดือนแล้วครับไม่เดินเลยเขาหมอไม่ให้เดิน
อัศลี่ หนูช่วยดูแลพ่อยังไงบ้างอะลูก

แล้วก็ช่วยบีบทำกายภาพแขนให้ป่า

ถึงตอนนี้นะเดินไม่ได้
คุณก็พยายามที่จะหารายได้ให้กับครอบครัว

ขายยาสมุนยายุงสมุนไพรครับ

แพงหกสิบได้ไหม
คุณขายอย่างนี้เดี๋ยวคุณก็ขายไม่ออก

ไหม ไม่ได้
นางไม่ขายนางจะขายห้าสิบ

ก็ถือยานยุงแล้วให้ลูกถ่ายรูป
รู้กันแล้วนะคุณผู้ชมนะว่าน้องป่วยจริงช่วยกัน
ลุงเข่าก็ไม่ดีขาก็ไม่ดีแต่ก็ไปขายไอติม ไอติม ครับ

เลยอะแบบเมื่อก่อนเนี้ย ครับใช่หลวงอ้อยบ่อพลอยไปนู่นเนี่ย แล้วก็ไม่

ค่าน้ำมัน ครับ จากดอนเจดีไปบ่อพลอย กี่กิ
โลครับ เจ็ดแปดสิบโลไปกลับก็ร้อยกว่า โอ้โหอยุธยาเข้ากรุง
เทพอะ เคยไปแล้วขายขายไม่ได้เลยมีไหม?
มันก็มีถ้ายางรั่วยางระเบิด
ทุกวัน อะล้มทุกวันแล้วแล้วก็มีวันที่ยางแตกอีก ยางแตกบางทีไป ยางเราใช้นานแล้วไม่ตังเราไม่ค่อยมีจะเปลี่ยน วันไหนที่ลุงจำฝัง
ใจเลยอะวันไหนที่ทรหดอดทนที่สุดลำบากที่สุด สิบปากโลจุงมาแล้วครับ ปิ้นไปปิ้นมาปิ้นไป

คุณยิ้มให้กับคนในครอบครัวคุณหรือยัง

ตื่นเช้าขึ้นมาให้เราตั้งสมาธิและตั้งสติเอาไว้

ถ้ายิ้มยากนักเราก็แคะยิ้มกันเข้าไป
นะฮะลองลองฝึกดูแค่ยิ้มมาเป็นไหม
กันไว้ก่อนนะฮะยิ้มรับอรุณไว้เลย
อย่าลืมเติมกำลังใจชั้นดีนี้ให้กับคนในครอบครัวคุณด้วยนะครับ
ช่วงหน้าผมมีเรื่องราวชีวิตของครอบครัว
ที่เคยมาคว้าโอกาสในรายการของเรา
และตอนนี้นะครับแต่ละครอบครัวจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ต้องติดตามในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
และวันนี้นะครับผมมีภาพความสุขของ
และครอบครัวที่มีชีวิตที่ดีขึ้นมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ
ขอบคุณคุณเอชายานะคะตู้สำหรับตู้ส้มตำ

หลังจากออกรายการแล้วชีวิตก็ดีขึ้น
ตอนนี้มีความสุขมากมากที่สุดเลยค่ะ